คนหนึ่งคือสลบอยู่ในรถเก๋งข้ามคืนเลยนะครับ
มีชาวบ้านมาส่องดูว่าเอ๊ะทำไมสลบอยู่ในนั้นข้ามคืน

ทีนี้ครับเจ้าหน้าที่ก็ไปช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้
ผู้หญิงคนนี้ฟื้นขึ้นมาตกใจตัวเองเหมือนกัน
มีเลือดออกเต็มหน้าเต็มเสื้อเลยนะฮะ

จำอะไรไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง
แต่น่าจะถูกทำร้ายอย่างหนัก
เธอก็ตกอกตกใจขวัญเสียขวัญหนีดีฟอร์อยู่เลยนะฮะ

หนูจำไม่ได้ว่าหนูลงมาจากรถไหมเอ๊ะ

หรือยังไงเกิดอะไรขึ้นกับเธอนะฮะ

เหตุการณ์นี้ตำรวจสพเมืองชุมพรได้รับแจ้งจากพลเมืองดีบอก
พบรถเก๋งคันหนึ่งจอติดเครื่องยนต์อยู่ริมถนนในกรมหลวงซอยห้า
ตำบลนาทุ่งอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบแล้วครับก็พบจริง
ผู้หญิงคนนี้นอนสลบอยู่ที่เบาะที่นั่งคนขับ
ว่าอาจจะถูกทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บ
เพราะว่านอนสลบไปแล้วก็มีคราบเลือดที่ทั้งบริเวณปาก
แล้วก็เลอะลงมาที่คอที่เสื้อของเธอนะครับ
ก็มีการประสานเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยมาช่วยเหลือ

เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันนำตัวออกจากรถปฐมพยาบาล
พบว่ามีบาดแผลเกิดขึ้นที่ปาก
แล้วก็ผู้หญิงคนนี้ก็เริ่มมีสติขึ้นมานะครับ
ก็สอบสวนทราบว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อนางสาว
ชิรดาป้านนาคอายุสี่สิบเอ็ดปี
เธอเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลลิขสิทธิ์เพลงนะครับ
โดยเธอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุ เธอได้เดินทางมาจากจังหวัดประจวบคลีขัน
เพื่อที่จะไปติดต่องานกับร้านอาหารและเครื่องดื่ม
ในจังหวัดชุมพรหลายร้าน
และได้มาติดต่อกับร้านชมจันทร์เป็นที่สุดท้าย
ระหว่างคุยงานเธอก็ดื่มกินด้วยภายในร้านนั่นแหละครับ ค่ะ
เวลาประมาณตีสามถึงตีสี่ขณะที่กำลังขับรถกลับไปยังที่พัก

จนมีคนมาเคาะกระจกก็คือเจ้าหน้าที่แล้วก็กู้ภัยมาเคาะกระจก

ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปสอบถามข้อมูลจากพนักงานร้านอาหารที่ร้านชมจันทร์นะนะ

ใช่ซึ่งผู้หญิงคนนี้อ้างว่าไปคุยงานที่นั่นแล้วก็มีการดื่มเครื่องดื่มอะไรด้วยนะครับ
พนักงานบอกว่าผมได้ขับตามผู้ได้รับบาดเจ็บมา
และถามผู้ได้รับบาดเจ็บว่าขับรถไปที่พักไหวไหม

แต่ผู้บาดเจ็บบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวขับรถกลับเองได้
หลังจากนั้นพนักงานร้านก็ขับรถจักรยานยนต์
เพื่อที่จะนำผู้บาดเจ็บไปยังที่พักคือแค่ขับนำเท่านั้นเอง
แต่ผู้บาดเจ็บกลับจอดรถข้างทาง
แล้วก็ให้พนักงานไล่พนักงานร้านไป
จากนั้นผู้บาดเจ็บก็จอดรถนอนที่ข้างทางแล้วครับ
แล้วพนักงานร้านก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงคนนี้
แต่เดานะเดาว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะโดนทำร้ายจนสลบอยู่ในรถนะครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดเผยนะฮะว่า
จะต้องหาตัวผู้ก่อเหตุซึ่งการจะหาตัวอาจจะไม่ยาก
เพราะบริเวณดังกล่าวมีกล้องวงจรปิด
ส่วนทรัพย์สินของมีค่าของผู้ได้รับบาดเจ็บก็ไม่มีอะไรศูนย์หาย
ก็ตัดประเด็นเรื่องของการชิงทรัพย์ไป
ผู้สื่อข่าวก็งงก็ถามว่าตำรวจแล้วเขาไปมีเรื่องมีราวอะไรกับใครล่ะ
ตำรวจบอกว่าคาดว่าน่าจะเป็นการไม่พอใจกันในระหว่างการพูดคุย
แล้วก็นั่งดื่มกินที่ร้านก่อนจะแยกย้ายกัน
แล้วทีนี้ผู้หญิงคนนี้ขับรถมาคนเดียวก็อาจจะถูกดักถูกรุมทำร้ายอะไรอย่างนี้นะฮะ

ว่าเอ๊ะหรืออาจจะเป็นการอาจจะเป็นการที่เธอไปขับรถแล้วไปปาดหน้าใครอะไรยังไงหรือเปล่า

ตำรวจก็ยังสงสัยอยู่ว่าผู้หญิงคนนี้มานอนสลบสลาย
แล้วก็มีเลือดออกได้ยังไงนะฮะภายในรถของตัวเธอเองนะครับ